วันนี้ดิฉันก็เลยมีเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวตามแบบฉบับของตลอดข่าว
เพราะเขาว่ากันว่าที่นี่ต้องถูกอกถูกใจเพราะมีเพียงหนึ่งเดียวในโลก
ส่วนจะเป็นที่ไหนอย่างไรตามไปดูไวเลยค่ะ
หากกล่าวถึงสตรีทอาร์ตในเมืองไทยหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าที่จังหวัดบึงกาฬนั้น
มีหมู่บ้านท่องเที่ยวสตรีทอาร์ตหรือหมู่บ้านภาพวาดเขียนสีพญานาคหนึ่งเดียวในโลกด้วย
ซึ่งหมู่บ้านที่เราพูดถึงก็คือ บ้านขี้เหล็กใหญ่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ
หมู่บ้านขี้เหล็กใหญ่นั้นเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ
บ้านไม้สไตล์อีสานที่ถูกแต่งแต้มไปด้วยลวดลายกราฟิกพญานาคในอิริยาบถต่างๆ
มากกว่าหนึ่งร้อยจุดกระจายอยู่ทุกซอกมุมของหมู่บ้าน
ที่งานสตรีทอาร์ตในหมู่บ้านแห่งนี้เป็นรูปพญานาคซะส่วนใหญ่
เป็นเพราะความเชื่อและความศรัทธาของคนในหมู่บ้านที่มีต่อองค์พญานาคนั่นเอง
นอกจากความสวยงามที่แทรกตัวอยู่ในภาพวาดของหมู่บ้านนี้แล้ว ยังมีเรื่องราววิถีชีวิต และอาชีพของคนในชุมชนแทรกอยู่ด้วยเช่นกัน
อย่างบ้านหลังนี้ขายลอดช่องก็จะมีพญานาคขายลอดช่อง
หรือบ้านหลังนี้มีอาชีพเป็นช่างตัดผมก็จะเห็นภาพพญานาคตัดผมและอื่นอีกมากมาย
นอกจากภาพวาดแนวสตรีทอาร์ตภายในหมู่บ้านแล้ว ยังมีพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิต เป็นศูนย์ขับเคลื่อนศิลปะร่วมสมัยในหมู่บ้าน
เป็นบ้านเรือนไม้ทรงไทยอีสานอายุกว่า หกสิบ ปี บ้านของคุณขาบ จุดเริ่มต้นของไอเดียเก๋ๆของภาพวาดแนวสตรีทอาร์ตในหมู่บ้านแห่งนี้
เป็นสถานที่เก็บเรื่องราวในอดีตมาถ่ายทอดผ่านสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้าน มีมุมถ่ายรูปสวยๆ ที่ใครเห็นจะต้องชอบอย่างแน่นอนในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ทั้งข้าวของเครื่องใช้สมัยโบราณและสีเขียวพาสเทลที่ตกแต่งให้บ้านหลังเก่านี้ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง
และหากใครอยากจะชิมอาหารประจำถิ่นของจังหวัดบึงกาฬแล้วล่ะก็ เขาก็มีชุดอาหารที่เคยคว้ารางวัลชนะเลิศจากประเทศฝรั่งเศส ให้ได้ลองรสชาติแบบพื้นบ้านแท้ๆอีกด้วย
ใครจะรู้ว่าในหมู่บ้านเล็กๆ อย่างหมู่บ้านขี้เหล็กใหญ่แห่งนี้ จะมีสตรีทอาร์ตเก๋ๆซุกซ่อนอยู่ เป็นอีกหนึ่งชุมชนท่องเที่ยวของบึงกาฬที่เราอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองมาชมกันจริงๆค่ะ